ก็เลยจะเก็บมาให้ดูนะคะว่าละครเรื่องนี้ไม่ใช่แค่พระนางนะคะ
พระรองจะดังค่ะตัวเล็กตัวจ้อยอย่างที่บอกเนี่ยค่ะดังหมดเลยค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ตื่นตะลึงมากนะคะ

ก็คือพี่เหมียวชมัยพรในวัย สี่สิบห้ากรัฐคุณผู้ชม

มีการแต่งหน้าใหม่

ก็คือแต่งหน้านะคะสวยเช้งสวยสะพรึง
จนลืมไปเลยนะคะอย่างที่บอกว่า

พี่เหมียวนี่ก็คือเป็นคนที่สวยอยู่แล้ว

เรื่องของการศัลยกรรมมันมีน้อยในวงการนี้

ที่สวยอยู่ยงคงกระพันสวยอะ
ดูแบบว่าเกาหลีมากเลยนะคะ

อำภาภูสิตดังเปรี้ยงปร่างนะคะ
ทั้งบทบาทน่ารักแก้มหน้าหมั่นไส้ค่ะ
นี่ไงภาพให้ดูฮอตมากนะคะ

แล้วยิ่งตอนนี้แม่ปริกแบบเปลี่ยนข้างไง

แล้วตอนนี้นะหลายคนก็ยิ่งชื่นชอบด้วยนั่นเองนะคะ

พี่ผินก็เป็นบ่าวผู้จงรักพักดีของแม่หญิงการะเกด
คนนี้ก็พูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองเหมือนกัน

ชื่อว่าพี่หยาค่ะพี่หยาจัญญาธนาสว่างกุล
ผ่านงานแสดงมาแล้วเกิน
เรื่องนะคุณและนี่พี่หยาก็เป็นอีกบทบาทหนึ่ง

คุณครูสอนการแสดงด้วยนะคะ
ปิดท้ายก็ต้องขอพูดถึงคนนี้กันหน่อย
พี่จวงนางจวงอย่างนี้

ในจอบอกเลยเห็นอยู่ทรงเดียวแต่นอกจอนางแซ่บเด้อนะคะ ใน เปรี้ยวมาก
ในจอเนี่ยผมทรงดอกกระทุ่มนุ่งนะใส่โจมสีน้ำตาล
แต่ว่านอกจอเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแซ่บน่ารักขนาด
คือแต่งตัวลืมวัยถ้าให้เล่าให้ฟังนะคะ
แม่จุ๊บดิฉันเรียกแม่จุ๊บเพราะว่าได้ทำงานกับนางอยู่นะคะ
ปลายแล้วนะคะแต่ความสวยยังแจ๋วมากนะคะ
แล้วก็จริงพูดตรงเลยเล่นละครมาประมาณพันล้านเรื่อง
ไม่ดังอะมาเรื่องนี้นะคะเป็นคนใช้ขำ
ดังกันหมดเลยดังเปรี้ยงป้างแล้วที่สำคัญที่ฉันบอกก่อนเลยว่า

แฟนนางที่คบหากันมาตั้งนานจะแต่งแล้วฉันดีใจมาก
พอเรื่องนี้ปุ๊บปั๊บจังหวะมาพอดีนะคะ
นี่เขามีคลิปนะคะมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
ไปดูยายจวงในเวอร์ชันปัจจุบันนี้
ดีกว่านะคะค่ะ พี่ชวงเหรอคะ อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ไม่ใช่ค่ะ
พี่จุ๊บแจงค่ะ พี่จวงเดี๋ยวนะคะเวอร์ชันปัจจุบันทำไม วัยรุ่นขนาดนี้คะ อุ้ย แหมก็นิดนึงนะคะใน
พอนะคะโดนกดขี่ข่มเหงค่ะ
โดนแม่นางการะเกดนะคะตบตีอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ
แล้วก็บังคับไม่ให้เป่านะคะ ใส่เสื้อผ้าสวยๆงามๆค่ะ
แต่ว่าพอเราออกมาแล้วนะคะ จากละครค่ะ เราก็เป็นตัวเองค่ะ
ตัวจริงนะคะเป็นคนที่บอกว่าชอบแต่งตัวค่ะ
ชอบแบบว่าอะไรที่เป็นแฟชั่นเสื้อผ้าหน้าผมอะค่ะ

เดี๋ยวพี่แจ๊คในละครเนี่ยมีบทพูดอยู่ไม่กี่คำหรอก

พูดเก่งนะคะแม่จุ๊บแจงของเรานะคะ
แม่จุ๊บแจงพูดลากยาวไปนิดนึง
ใช่นะคะก็เนี่ยค่ะก็จะมีผลงานมาเรื่อยนะคะ
แล้วก็แซ่บจริงคุณผู้ชมไม่ได้แบบว่าแต่งตัวโบราณเหมือนในละครเลยนะคะ

ก็สี่สิบปลายหัวใจฟรุ้งฟริ้งก็แบบนี้แหละค่ะ